โอ้โหยาบ้าสี่ล้านเมตรเป็นสิบกระสอบอะ
แล้วขนมาเนี่ยใช่ที่มันหลุดไปเนี่ยนะ

ตำรวจทางหลวงนะร่วมกับตำรวจปรับปรามยาเสพติด
ประจำด่านอยู่ที่อำเภอพลขอนแก่นเนี่ยนะ

พร้อมกับของกลางยาบ้าสิบกระสอบ

ตรงถนนมิตรภาพตรงนี้เนี่ยโอ้โห
แล้วตำรวจทางหลวงขอนแก่นนะนะเขาได้รับการประสานมา จากสาย สืบไง เยอะมากอะ เนี่ยเป็นมัดมัดแบบ โอ้ โห ดูดิ โอ้โห
กระสอบกระสอบอยู่แบบนี้ค่ะ คือเขาได้รับการประสานมาว่าจะมีเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ภาคอีสานลำเลียงยาบ้าข้ามฟากมาจากทางอำเภอปากคาดของบึง
การนะผ่านเส้นมิตรภาพ

แล้วเขาใช้รถบรรทุกปิดช่องทางเดินรถ

บนผิวถนนที่โยนไปแล้วมันจะมากั้น

เขาสาธิตให้ดู ใช่เขาสาธิตให้ดูค่ะว่า

พอมาวางไว้ปั๊บเนี่ย

ทำให้ยางรถแตกขับต่อไม่ได้

ท้ายที่สุดก็ถูกจับกลุ่มตัวนะ

ขยายผลต่อโอ้โห นี่แหละคุณผู้ชม
ฝีมือเจ้าหน้าที่ที่สามารถจัดการ
สกัดยาบ้าสี่ล้านกว่าเม็ดนี้ได้นะคะ